มีเรื่องราวของชายที่พิการเป็นอมภาษณ์แทบจะทั้งตัวคนหนึ่งนะครับ
เรื่องราวของเขาเป็นยิ่งกว่าละครนะครับ
เมื่อเขาประสบอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนรถหกล้อจนพิการ
แล้วก็ได้กุเรื่องหลอกแฟนสาวที่คอยดูแลว่าเขาเองไม่รักเธอแล้ว
เพื่อหวังให้เธอไปมีชีวิตใหม่ที่ดีกว่า
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
นายปรเมศมีสมภพอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญู

แต่หลังฝ่ายชายประสบอุบัติเหตุจนกลายเป็นคนอมภาษณ์
แฟนสาวก็ยังคอยเฝ้าดูแล

พร้อมกับคำพูดเฉือนใจของฝ่ายชายว่านี่คือแฟนใหม่

แต่ความจริงผู้หญิงคนที่ถูกอ้างว่าเป็นแฟนใหม่คือเพื่อนเท่านั้น
นายปรเมฆเล่าว่าตอนแรกได้รับเรื่องร้องเรียนจากหญิงสาวคนหนึ่ง
ขอความช่วยเหลือชายพิการอยู่บ้านเพียงลำพัง
ส่วนแม่ก็นอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล

จากนั้นได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
ก็พบว่าชายคนดังกล่าวมีความเป็นอยู่ที่ลำบาก
อยู่บ้านคนเดียวมีญาติมาดูแลบ้าง
ชายคนนี้เผยว่าคนที่แจ้งขอความช่วยเหลือไปนั้น
แท้ที่จริงแล้วก็คือแฟนเก่าของเขา
นี่จึงเป็นที่มาของการโพสต์เรื่องราวที่คล้ายกับละครชีวิตจริงในครั้งนี้
นายวัฒนภัณฑ์บัวน้อยอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
ชายป่วยเป็นอมภาษณ์ซึ่งอาศัยอยู่บ้านคนเดียวในอำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรี
เผยว่าสี่ปีก่อนหลังเกิดอุบัติเหตุ
คิดอย่างเดียวว่าไม่อยากเป็นภาระใคร โดยเฉพาะแฟนสาวที่ต้องมาลำบากอยู่กับคนพิการ
จึงพยายามทำทุกอย่างให้แฟนสาวเสียความรู้สึก
สุดท้ายขอให้เพื่อนสนิทผู้หญิงมาทำทีเป็นแฟนใหม่

ก็บอกมีแฟนใหม่แล้ว เลิกยุ่งกันแล้วที่ พูดกูมึงเลยอะ เลิกยุ่งรู้ดิไปไปมี
มันไม่ได้ อืม

บอกอีกว่าเพื่อนที่ยอมมาโกหกว่าเป็นแฟน
ทุกวันนี้ก็มีครอบครัวไปแล้ว
ยืนยันว่าไม่มีอะไรเกินเลย
และได้ทราบข่าวอดีตแฟนสาวว่าเริ่มต้นชีวิตคู่กับคนดี
ก็รู้สึกดีใจมาก
ด้านอดีตแฟนสาวเล่าเรื่องราวทั้งน้ำตาว่า

อาบน้ำเช็ดตัวดูแลทุกอย่าง

เมื่อฝ่ายชายบอกว่ามีแฟนใหม่
พร้อมไล่เธอออกจากบ้านก็เสียใจมาก
แต่ก็ยังคอยดูแลอยู่ห่าง

ประกอบกับเรียนจบได้งานทำที่ต่างจังหวัด

คือเราอยู่ตรงนั้นแล้วเขาพูดกับผู้หญิงตรงนั้นไล่เราอย่างนี้
เราก็แบบเราก็ไม่รู้ว่าเราก็เสียใจอะ
หนูพอได้รู้ความจริงอะไรบางอย่าง
ว่า ผู้ชายคนนี้เขาเสียสละเพื่อเราให้มีชีวิตที่ดีขึ้นอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วเราก็เราก็ภูมิใจในตัวเขา
ที่เขายอมแบบยอมปล่อยเราไปให้หาสิ่งที่ดีกว่า
ขอบคุณกับความรักที่ดีที่มอบให้ค่ะขอให้หายไว
ล่าสุดตอนนี้เธอเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วกับแฟนใหม่
แต่ยังคงถามข่าวคราวด้วยความห่วงใย

พอทราบความจริงก็อยากขอขอบคุณอดีตแฟนที่เสียสละเพื่อเธอ
ขอให้หายป่วยและอาการดีขึ้น
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน